คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เรื่องสำคัญเรื่องของวัคซีนซิโนแวค
คุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็เห็นหนังสือคำสั่งนี้กันแล้วนะคะ
คือแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลด้วยแหละเป็นการออกหนังสือด่วนที่สุดเมื่อวานนี้
เรื่องของการแจ้งเตือนเฝ้าระวังการเก็บรักษาวัคซีนซีโนแวค
เลขทะเบียน หนึ่ง ซี สามทับหกสี่ แล้วก็วงเล็บ เอ็น บี ซี
มันเป็นประเด็นที่ว่ามันมีวัคซีนซีโนแวคบางส่วนนะคะ
มันจับตัวกันเป็นก้อนเจลกลายเป็นเจลใสเนี่ยนะคะ
นี่นะคะแล้วก็มีรุ่นการผลิตบอกเอาไว้ หลายคนเนี่ยถึงขั้นไปดูเลยนะ
แอปพลิเคชันหมอพร้อมหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไปฉีดกันแล้วเนี่ยว่า
ฉันฉีดซิโนแวครุ่นการผลิตรุ่นนี้หรือเปล่า
ของผมนี่รุ่นนี้เลยคุณเขียน กลัวว่าจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
แต่ฟังคำชี้แจงก่อนนะคะคุณภาคภูมิก็ไม่ได้ตกใจใช่ไหม
ผมจะรอฟังด้วยเนี่ยแหละ ใช่ค่ะคือหลายคนบอกว่าอุ้ย
ของเรารุ่นนี้เลยอะมีคำชี้แจงออกมาค่ะ
จากในแพทย์สุรโชคต่างวิวัตรรองเลขาธิการ
คณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะคะ บอกว่า ได้รับแจ้งจากหน่วยฉีดวัคซีน
นอกโรงพยาบาลหนึ่งจุดค่ะครับเขาแจ้งเข้ามาว่าพบวัคซีนหนึ่งร้อยสิบขวด
จับตัวเป็นก้อนเจลเขย่าแล้วมันไม่หายค่ะ
อืม เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อย. เนี่ยเรียกเก็บทันที
แล้วก็เอาไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบ
รวมถึงวัคซีนตัวอย่างที่มีการเก็บไว้ก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียด
ไม่ได้พบความผิดปกติอะไรนะคะ ซึ่งวัคซีนมันเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
ที่เขาบอกว่ามันเป็นก้อนเจลหรือมันเป็นเหมือนวุ้นเนี่ยนะ
คือมันจะเป็นเมือกสาเหตุมีสองอย่าง
หนึ่ง เย็นเกินไป สอง มีความเป็นกรดด่างของวัคซีนผิดปกติ
ทีนี้ต้องตรวจสอบยังไงหนึ่งเลยมีการตรวจสอบระบบขนส่งค่ะ
คุณผู้ชม ระบบขนส่งจากสถานที่เก็บไปยังโรงพยาบาล
จุดนี้ตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหานะคะ
เพราะว่าระหว่างขนส่งเนี่ยมีการควบคุมอุณหภูมิ
สองถึงแปด องศาเซลเซียสตามที่กำหนด แต่ประเด็นตรงนี้ค่ะ
การเก็บที่จุดฉีดวัคซีนค่ะคุณผู้ชม ทำไมฮะ
อาจจะเก็บแบบเย็นจนเกินไปเอาน้ำแข็งไปประคบใกล้
น้ำแข็งอุณหภูมิติดลบพอไปประคบกับขวดวัคซีน
ที่จุดฉีดวัคซีนมันเลยจับตัวเป็นก้อน
มันเย็นไป เป็นเจลเป็นคล้ายๆวุ้นแต่ท่านรองเลขา
อย. บอกว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ
เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของวัคซีนลดลง ซึ่งไม่ได้เอามาฉีดให้ใครนะคะ
ตรวจเจอก่อนตรวจเจอก่อนว่ามันเป็นเจลมันเป็นเมือก

ไปเลยไม่ได้ไปฉีดให้ใครตรวจสอบเลย
ทีนี้ค่ะการออกหนังสือมาที่เราเห็นหนังสือเนี่ยค่ะ
เพื่อไปแจ้งเตือนจุดฉีดแต่ละจุดไงคะ
ว่าต้องระวังในการเก็บวัคซีนในจุดฉีดอย่าเอาน้ำแข็งไปประคบ

หนังสือที่ออกมาเพื่อแจ้งเตือนจุดฉีดให้เฝ้าระวังการเก็บรักษาค่ะ
ในการที่จัดเก็บวัคซีนที่ทำเป็นวัคซีนจากเชื้อตาย
จะมีใส่สารอลูมิเนียมลงไปนะครับ
ซึ่งสารนี้ไม่ได้เป็นสารอันตรายเจลที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นสารอันตราย
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมที่จะไปฉีดนะครับ
ซึ่งทางจุดฉีดที่ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้ฉีดให้กับผู้ป่วยไปนะครับ
ก็อยากจะย้ำเตือนครับว่าคนที่ได้รับวัคซีนไปเนี่ย
ในทุกขวดเนี่ยนะครับผู้ที่จะฉีดเนี่ยเขาจะมีการดูก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับวัคซีนไปก็จะเป็นวัคซีนที่เหมาะสมไม่มีปัญหา
เพียงแต่ว่าในจุดฉีดที่อยู่นอกโรงพยาบาลเนี่ย
ก็จะมีการ ขนส่ง วัคซีนไปอีกหลายที่เนี่ย
ก็จะมีการเอา ก้อนน้ำแข็ง ไป วางไว้เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยเหมาะสม
แต่ว่าเนื่องจากว่าก้อนน้ำแข็งเนี่ยอาจจะทำให้อุณหภูมิที่อยู่ใกล้กับก้อนน้ำแข็ง
วัคซีนดังกล่าวเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่าสอง
นี่นะคะไม่ได้เอาไปฉีดให้ใครนะคะตรวจเจอก่อนเก็บไปตรวจสอบแล้วก็เก็บไปเลย
จะได้เข้าใจตรงกัน อ่าส่วนใครที่ฉีดแล้วก็สบายใจได้นะฮะ นะคะ
ภูมิขึ้นไม่ขึ้นก็ ต้องไปไปตรวจภูมิเอาอะ
ฉีดแล้วมาตรการต่างยังต้องเหมือนเดิมใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมืออะไรแบบนี้
เพราะหลายคนก็พูดกันตรงว่าฉีดแล้วก็ติดโควิดแหละ